คุณผู้ชมอาจจะเคยไปไหว้ไอ้ไข่หรือว่าตาไข่
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวนครศรีธรรมราชเคารพนับถือนะครับ
เขาว่าเป็นวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
แล้วก็เมื่อหลวงปู่ทวดมาถึงสารที่แถวนี้

ได้สั่งให้ไอ้ไข่สิงสถิตเพื่อเฝ้าสมบัติอยู่บริเวณนี้

ถ้าไม่ได้ไปเองหลายคนอาจจะได้ยินผ่านข่าว
คือบางคนก็ไปบนบานเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเวลาที่ใกล้ลอตเตอรี่จะออก
เราก็นำเสนอเรื่องของไอ้ไข่เยอะเหมือนกันนะครับ

แล้วอยู่เด็กหกขวบ
ซึ่งเป็นหลานชายที่ครอบครัวนี้พาไปไหว้ด้วยนะฮะ
ซึ่งเด็กก็ไม่รู้จักหรอกไอ้ไข่หรือตาไข่เป็นใคร
แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้อยู่ก็ลุกขึ้นรำมโนลา
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ มันเกิดเป็นวันนี้ไหม ตะไคร้ตะไคร้พอเลยครับอย่ายกผมมีกลับเลยได้รับบ้านเลยเด็กมันไม่กลับเลยมันเดี๋ยวรำอย่างเดียวเลย อืม ตะไคร้ได้ครับเลย รับเลยแต่ไปเออจะไหวไม่ไปกลับเลย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปวดตัวไว้ตัวไรมากๆก่อนพามา ใส่จุดตานะพอดี เออ ตะไคร้เอ้ยจะทำพี่เล่ ตะไคร้น่าจะรับบาน ไป อยากได้กลับบ้านเลยมาดี
เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เดินทางมาจากกรุงเทพ

ชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วอยู่หลานชายวัยหกขวบ
ก็เดินแยกออกจากครอบครัวมารำมโนราอย่างที่เห็นแล้วครับ
คือทางครอบครัวบอกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไง
แล้วก็เรียกเด็กบอกว่าเลิกรำได้แล้วเลิกรำได้แล้ว
แต่เด็กแสดงอาการเหมือนโกรธสะบัดมือ
ทีมข่าวได้รายละเอียดจากชายคนที่โพสต์คลิป
บอกว่าเดินทางไปกันกับครอบครัวและเพื่อนอีกหลายคน
เพื่อสักการะไอ้ไข่ที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
กว่าจะเสร็จก็ประมาณหกโมงเย็นโพลเพลแบบนี้
อยู่หลานชายซึ่งไม่เคยรู้เรื่องของไอ้ไข่
และยังไม่เคยหัดหรือรำมโนรามาก่อนเลย
กลับลุกขึ้นยืนและเดินออกไปรำ
ที่กลางลานวัดเอาแบบดื้อแบบนี้นะครับ
ทางคณะที่ไปด้วยพยายามบอกให้หยุด
แต่เด็กก็ไม่ยอมหยุดจนปล่อยให้รำ
แต่ว่ารำนานมากจนเวลาผ่านไปพักใหญ่นะครับ

บอกกับไอ้ไข่หรือตาไข่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดว่า

หากทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออโหสิขอขมาด้วย
สงสารเด็กคือต้องกลับบ้านต้องกินข้าวกินปลา
แล้วพวกเราจะกลับมาไหว้ใหม่
พอพูดไปแบบนั้นหลานชายตัวน้อยคนนี้
ก็หยุดรำยืนนิ่งหลับตา
แล้วก็ยอมกลับบ้านกลายเป็นเด็กปกติเฉยเลยนะครับ
ตามตำนานนี้นะครับไอ้ไข่หรือว่าตาไข่แห่งวัดเจดี

เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในภาคใต้
ก็เชื่อกันว่าขอได้ไหว้รับ
ใครมาบนบานสารกล่าวโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภค้าขาย

สมหวังแล้วมักจะนำขนมเปี๊ยะน้ำแดง
ทหารตำรวจรูปปั้นไก่ชนหนังสติ๊ก

เพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าตามตำนานก็เชื่อว่า
ไข่เป็นวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงปู่ทวดมา
แล้วก็มาเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่บริเวณนี้นะครับ

เรื่องราวความเชื่อที่คนมากราบไหว้ไอ้ไข่
ตอนที่ใกล้จะลอตเตอรี่ออกมากันเยอะเลยที่วัดเจดีแห่งนี้นะครับ